ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดแพร่นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งมีเรื่องกับคนในหมู่บ้าน
ค่ะ เขาก็ท้ากันนะผ่านทางโซเชียลนัดดวลปืนกัน
ค่ะ แต่ทีเนี้ยคนนี้ที่เขาไปมีปัญหากับคนในหมู่บ้านเนี่ย
ที่นัดดวนปืนกับเขาเนี่ยเขาพกมีดไปอืม
อีกฝ่ายเนี่ยพกปืนมาจริงจริงค่ะไม่ต้องสืบฮะคุณเขียนมาสอนอืม
ถูกยิงเสียชีวิตครับ เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
นะครับ นายวัชรพงศ์จินาเคียนอายุสี่สิบปีนะครับ
ชื่อเล่นชื่อต่องนะเป็นชาวตะบนทุ่งแรงอำเภอลองจังหวัดแพร่
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ราวนมข้างซ้ายนะครับเสียชีวิตอยู่ในซอยในหมู่บ้านวังเลียง
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลทุ่งแรงนะครับ สภาพศพก็คือสวมเสื้อยืดสีขาว
กางเกงกีฬาขาสั้นสีน้ำเงินนะครับใกล้ใกล้ศพมีมีดปลายแหลมตกอยู่หนึ่งเล่ม
แล้วก็มีรองเท้าแตะตกอยู่ข้างข้างด้วยนะครับใกล้ใกล้ศพก็มีจักรยานยนต์จอดอยู่คันหนึ่งนะครับ
อยู่ข้างถนนใกล้ปากซอยที่เกิดเหตุจอดลักษณะยังไม่ดับเครื่องเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับ ชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
พอวิ่งออกมาดูก็พบว่าในต่องหรือว่านายวัชรพงศ์นอนเสียชีวิตแล้ว
ส่วนคนร้ายเนี่ย หลบหนีไป

จากการสอบสวนของตำรวจนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุในต่องผู้ตาย
เขาไปร่วมงานเลี้ยงของบ้านผู้ใหญ่บ้านจากนั้นก็ขี่รถกลับมาที่บ้าน
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกจากบ้านไปอีกรอบนึง
เมื่อคืนนี้นะฮะสันนิษฐานว่าในต่องเนี่ยตอนนั้นน่าจะมีปัญหากับคู่กรณีครับที่เป็นมือปืน
เพราะมีคนบอกว่าเขานัดดวนปืนกันนัดดวนปืนตรงจุดเกิดเหตุที่เสียชีวิตอยู่อะครับ
ห่างจากบ้านในต่องเพียงสองร้อยเมตร ก่อนหน้านี้เขาก็มีการท้าทายกันมาก่อน
มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเมื่อคืนในต่องตอนที่นัดดวนกับคู่อรินะฮะ
พกมีดไปนะฮะแต่นัดดวนปืนอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาเอาปืนมาจริง
มาถึงหน้าซอยที่เกิดเหตุในต่องขี่จักรยานยนต์มาเดินลงจากรถจักรยานยนต์ยังไม่ทันดับเครื่องเลยนะครับ
พกมีดมานะฮะเดินเข้าไปหาคนก่อเหตุ ปรากฏว่าถูกยิงสวนใส่นัดหนึ่งครับ
กระสุนเข้าหน้าอกข้างซ้ายเสียชีวิตขาที่ นี่นะครับ
บอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากการท้าทายกันตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวผู้ต้องหาอยู่นะครับ
กำลังให้เช็คสัญญาณพวกโทรศัพท์มือถือหรือว่าการล็อกอินเข้าสังคมออนไลน์
ตามหาตัวคนร้ายแล้วก็ไปสืบสวนในพื้นที่ใกล้เคียง
ไปเจอคนนึงนะฮะเป็นผู้ชายกระโดดหนีออกจากบ้าน
อืมตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
พยายามไปหาว่าคนร้ายจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
คือตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าที่หนีเนี่ย
อันนี้จะเกี่ยวข้องกับคดีที่ฆ่าในต่องหรือเปล่านะครับ

ส่วนปมสาเหตุการสังหารยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
อาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวนัดดวนปืนกันจริงก็ได้
หรือจะมีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ

พ่อกับแม่ของในต่องตอนนี้ยังโศกเศร้ามากนะฮะ
ต่องผู้ตายเนี่ยเขาอายุสี่สิบ พ่ออายุเจ็ดสิบห้าแม่อายุหกสิบเจ็ดนะครับ
อย่างแม่เนี่ยบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุที่ลูกชายถูกยิงเลยนะครับ
ลูกชายเพิ่งกลับจากลำพูนมาที่แพร่มาได้สองเดือน
มาทำงานรับจ้างทั่วไป แล้วก็เป็นนายหน้าหาไม้สักให้กับนายทุน
ไม่เคยเห็นทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
แม่เจอลูกครั้งสุดท้ายก็คือประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ลูกกลับมาที่บ้านมาอาบน้ำแต่งตัวส่วนแม่ก็เข้านอนตามปกติ
มารู้อีกทีก็คือมีคนมาบอกที่บ้านบอกว่าลูกถูกยิงตาย
นี่ฮะ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
นายวัชละพลวัชละพงศ์จินาเคียนหรือว่าในต๋องวัยสี่สิบปีนะครับ

เพื่อนบ้านนะครับบอกว่าในต่องเป็นคนพูดจาลักษณะขวานผ่าซากหน่อย
พูดจาเสียงดังหากมีใครพูดจาไม่เข้าหูเนี่ย
ก็มักจะไปต่อว่าไปด่าทอเขา
มันก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความบาดหมางอยู่เรื่อย
อย่างเมื่อคืนนี้มีงานเลี้ยงผู้ใหญ่บ้านคนใหม่
ต่องเองก็นั่งอยู่ในงานนะครับแต่ก็จะออกบุคลิกลักษณะนักเลงหน่อยหน่อย
อันนี้คนที่เขาอ้างอะนะ ก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เขาอยู่ในงานไปมีเรื่องอะไรกับใครยังไงหรือเปล่า
สุดท้ายไปนัดเจอกันก็ถูกยิงเสียชีวิต